คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นางสาวไทยคนสวยคุณนุ้ยสุจิรากันบ้าง
เจอกี่ทีอารมณ์ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ
หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ไม่ใช่อะไรคุณ
ตอนนี้ชีลูกสองแล้วไปเลี้ยงลูกนั่นเองนะคะ

เหนื่อยหน่อยแต่เธอบอกว่าฟินสุด
ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยลูกติดใครมากกว่า

เราไปฟังเธอเมาส์มอยกันเลยจ้า

ไม่ใช่ไม่มีความเป็นตัวนุ้ยอยู่เลย
คือตอนนี้เนี่ยหลักๆก็คือว่าเป็นคุณแม่เนาะ

สองค่ะคนโตสามขวบคนเล็กขวบสี่เดือน
ใช้ทุกส่วนของร่างกายได้เต็มที่

มีความสุขเมื่อเวลาที่เขาแบบว่าน่ารักเป็นเด็กดีขี้อ้อน

เริ่มแล้วมีแบบว่าป๊าป๊ามาอยู่กับระดาหน่อย
โอ้ยลูกสองแล้วยังสวยเสียขนาดนี้เลยนะ
แสดงว่าดูแลตัวเองดีมากแบ่งเวลาเป็น
ลูกแล้วก็ต้องดูแลโรงเรียนอินเตอร์ของเขาอีกนะคะ